คุณผู้ชมเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่น่ายินดี
ทั้งชาวบุรีรำแล้วก็คนไทยด้วยนะคะ
พูดถึงเรื่องทับหลังรูปพระยมทรงกระบือ
ที่เคยอยู่ที่ประสาทหนองหง
แล้วก็ถูกโจรกรรมไปห้าสิบกว่าปีแล้ว
ปรากฏอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของสหรัฐอเมริกา
ข่าวดีที่ว่าเดี๋ยวต้นปีหน้า
จะกลับมาอยู่ที่ปราสาทหนองหงแล้วนะคะ

ทีนี้พอชาวบ้านเขารู้ข่าวว่าทับหลังรูปพระยมทรงกระบือ
ที่ถูกคนร้ายโจรกรรมหายไปจากประสาทหนองหงเมื่อห้าสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
แล้วก็ถูกนำไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง
ที่สหรัฐจะถูกส่งกลับมาในไทยต้นปีหกสี่ค่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่ประชาชนในพื้นที่รวมถึงหน่วยงานภาครัฐ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาร่วมกันแสดงพลังทวงคืนมาตั้งแต่ปี ห้าเก้า
โอ้โหนี่เกือบห้าปีแล้วนะคะที่ชาวบ้านเขาแสดงพลังกันมา
แล้วก็รู้ว่าตอนนี้รอกระบวนการทางกฎหมายเพื่อดำเนินการส่งกลับสู่ประเทศไทย
น่าจะดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ยช่วงต้นปีหน้าประมาณเดือนมีนาคมนั่นเองนะคะ
ชาวบ้านเขาก็มีการเรียกร้องด้วยให้ทั้งรัฐบาลหรือว่าจะกรมศิลปากรก็ได้พิจารณา
ให้มีการนำทับหลังพระยมทรงกระบือตัวจริงที่กำลังจะได้กลับคืนมาจากสหรัฐเนี่ย
เอามาไว้ที่ประสาทหนองหงก่อนอย่างน้อยเอามาไว้ที่นี่สักปีนึงได้ไหม
ให้ประชาชนให้ลูกหลานชาวบุรีรำได้เห็นได้กราบไหว้สการะ
เพราะว่าส่วนใหญ่จะไม่เคยเห็นของจริงเลยค่ะคุณผู้ชม
จะได้ยินแต่คำบอกเล่าจากรุ่นปู่ย่าตายายรวมถึงได้เห็นจากภาพถ่ายนี่นี่
ภาพถ่ายแบบนี้เท่านั้นนะคะเอาฟังชาวบ้านค่ะ ประชากรทุกหมู่บ้านในเขตโนนดินแดงดีใจแห้งเหลือหลายทุกหน่วยงานก็สดชื่นขอให้
นี่ถือว่าเป็นการทวงคืนที่ยาวนานนะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาต้องการที่สุดนะครับ
ก็ถือว่าครั้งนี้เป็นความสำเร็จและชัยชนะของชาวบ้าน
ในการทวงคืนสมบัติของแผ่นดินนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีคุณค่ากับจิตใจของชาวบุรีรำมากนะคะ
ส่วนทางด้านนายประทีปเพ็งตะโกอธิบดีกรมศิลปากรบอกว่า
ได้รับแจ้งข้อมูลจากทางกระทรวงการต่างประเทศ
อย่างไม่เป็นทางการแล้วว่าสถานกงศูนย์ใหญ่
ณนครลอสแอนเจลิสรายงานความคืบหน้า

โบราณวัตถุชุดแรกที่ดำเนินการติดตาม
ก็คือทับหลังจากประสาทเขาโล้นจังหวัดสะแก้ว
และทับหลังจากประสาทหนองหงจังหวัดบุรีรำ

เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของสหรัฐ
และทางพิพิธภัณฑ์ก็ยอมรับค่ะ
ว่าทับหลังทั้งสองรายการเป็นกรรมสิทธิ์ของฝ่ายไทย
ปัจจุบันนี้เนี่ยได้นำทับหลังทั้งสองชิ้น
ออกจากห้องจัดแสดงที่สหรัฐแล้วนะคะ

แล้วมาเก็บไว้ในในห้องคลัง
เพื่อรอขั้นตอนทางกฎหมายในกระบวนการ
ที่จะส่งคืนสู่ประเทศไทยนั่นเอง
คือเรียกง่ายเขาอายัดไว้แล้วล่ะอายัดไว้แล้ว
แล้วก็เตรียมส่งคืนไทยนะครับ